ส่วนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมเมื่อคืนที่ผ่านมา
ที่บริเวณกองพันธหารราบที่หนึ่ง
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างตึงเครียด
เนื่องจากเกิดการปะทะกันเป็นระยะเป็นระยะ
ระหว่างเจ้าหน้าที่ที่พยายามเข้าควบคุมสถานการณ์

ส่วนยอดผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อวานนี้นะคะ
รายด้วยกันแบ่งเป็นตำรวจยี่สิบสามนาย
แบ่งเป็นประชาชนทั่วไปสิบรายด้วยกัน
เรื่องนี้นะคะมีการไปถามนายกรัฐมนตรี
เกี่ยวกับการลักษณะของการสลายการชุมนุม
ควบคุมสถานการณ์ต่างด้วยการใช้กระสุนยาง
มองว่าเป็นเรื่องของความรุนแรง
นายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุจันทร์โอชา
กล่าวถึงการประชุมของกลุ่มรีเด็มเมื่อวานนี้นะคะ
บอกว่าที่มีการปะทะกันของทั้งสองฝ่าย
ท่านตอบแบบนี้บอกว่าสื่อก็เห็นแล้วว่ามันเป็นความรุนแรง
ดังนั้นต้องเสนอข่าวให้ทั้งสองฝ่ายด้วย
แต่มีการออกข่าว ข้างเดียว ว่าตำรวจนั้น ใช้ความ รุนแรงนายกพูด อะไรต่อ ฟังเลยค่ะมอบ ให้กับคณะกรรมการ นำการลงทุนอะไรเหล่านี้ ก็ได้จัดสรรงบประมาณ
ของเขา นะครับท่านก็รู้อยู่แล้วเขาพูดจาอะไรก็ก็ ก็เป็นเรื่องของเขาทำถูกทำผิดก็ไม่ว่ากันไปตามกฎหมายแต่หลังจากนั้นแล้วมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น
ถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันจะอยู่กันยังไงประเทศชาติบ้านเมืองอะ
เกี่ยวกับเรื่องเดียวกันนี่แหละการใช้กระสุนยางค่ะ
ซึ่งตำรวจได้ชี้แจงไปแล้วว่าเป็นการทำตามขั้นตอนนะคะ
ส่วนจากการที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
มีตำรวจได้รับบาดเจ็บไปยี่สิบสามนาย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปเยี่ยมตำรวจ
ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ยืนยันว่าไม่ต้องการให้มีการใช้ความรุนแรง
แต่การชุมนุมครั้งนี้เปลี่ยนไป
การชุมนุมลักษณะนี้ไม่มีแกนนำ
และมีคนกลุ่มหนึ่งตั้งใจที่จะใช้ความรุนแรงเพื่อสร้างสถานการณ์
ตำรวจจึงมีความจำเป็นต้องปฏิบัติหน้าที่แบบนี้
โดยยึดหลักสถานการณ์จากเบาไปหาหนัก
นี่คือคำยืนยันจากท่านผบตรนะคะ
ส่วนท่านที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรง
ก็คือผู้บัญชาการตำรวจนครบานค่ะ
รับว่ามีการใช้อาวุธควบคุมฝูงชนที่
ฟังนะคะที่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตเช่นกระสุนยาง
เนื่องจากยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนใช้สิ่งของคว่างปลาเข้าใส่ตำรวจ

เนื่องจากไม่เร่งควบคุมสถานการณ์ก็อาจจะทำให้สถานการณ์เกิดความบานปลายได้
นี่คือความจำเป็นและเหตุผลที่จะต้องใช้กระสุนยางนะคะ
อย่างไรก็ตามเหตุชุมนุมเมื่อวานนี้มีตำรวจได้รับบาดเจ็บนะคะ
มากถึงเก้าสิบนายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจยี่สิบเจ็ดนาย
แต่ก็มีข่าวร้ายเพิ่มเติมนะคะก็คือการเสียชีวิตของร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์
เสิร์ชสนิทรองสารวัตรปราบปรามสนธรรมศาลาที่หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน
ระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ

เปิดเผยด้วยว่านายกสั่งการเลยนะคะให้ดูแลสวัสดิการกับครอบครัวของตำรวจที่เสียชีวิต
จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพวันพรุ่งนี้
เบื้องต้นจะเลื่อนขั้นด้วยค่ะสามชั้นยศสามขั้นเงินเดือน
และมีเงินช่วยเหลือเบื้องต้น สองล้านเจ็ดแสนบาท
พร้อมกับรับบุตรเข้ารับข้าราชการตำรวจค่ะ
สำหรับผู้ชุมนุมที่ถูกจับได้เมื่อวานนี้นะคะ
ก็มีจำนวน ยี่สิบสอง คนค่ะ
ถูกนำตัวไปคุมตัวสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง สิบแปด คน
ส่วนทางด้านพักเพื่อไทยและกลุ่มแคร์ก็ได้ออกมาประนามการใช้ความรุนแรงที่เกินกว่าเหตุ
และเกินกว่าหลักการสากลต่อประชาชนในการควบคุมการชุมนุมเมื่อวานนี้นะคะ
ก็อย่างที่นายกบอกคือเมื่อวานนี้มีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น
นายกบอกว่าเราก็ต้องนำเสนอให้ครบทั้งสองฝ่าย
หลายคนก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่ามันก็มีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น
และเมื่อวานนี้มีการใช้กระสุนยางที่เจ้าหน้าที่ผบตรเองก็ออกมาว่าเป็นการทำตามยุทธวิธี
ทีนี้คุณผู้ชมเรามาทำความรู้จักกระสุนยางกันหน่อยดีไหมคะ
ว่าไอ้กระสุนยางที่ว่าเนี่ยอนุภาพมันเป็นแบบไหนยังไง
กระสุนยางเนี่ยนะคะหัวกระสุนเนี่ยมันทำจากยางพาราค่ะไม่ใช่ตะกัวหรือทองแดง
แต่การที่เรียกว่ากระสุนยางไม่ได้แปลว่ามันเป็นยางนะคะ
มันคือแกนเหล็กที่มียางห่อหุ้มด้านนอก
ซึ่งไอ้แกนเหล็กข้างในเนี่ยถ้าไม่ใช่เหล็กเพียวก็อาจจะเป็นเหล็กหรือตะกัวเป็นส่วนผสม
ส่วนใหญ่เขาจะใช้กันในการซ้อมรบนะคะ
คนที่คิดค้นกระสุนยางขึ้นมาเนี่ยคือประเทศอังกฤษเป็นผู้คิดค้น
ใช้ครั้งแรกคือปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ใช้ในการปราบจลาจลในประเทศไอร์แลนด์นะคะ
มันมีกฎข้อห้ามในเรื่องการใช้กระสุนยางอยู่นะ
คือคนที่จะใช้กระสุนยางได้เนี่ยคือคุณต้องผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
และคุณห้ามยิงใกล้กว่า สิบห้า เมตรเด็ดขาดนะคะ
ที่สำคัญคุณห้ามเล็งจุดสำคัญด้วย

มีบางประเทศเหมือนกันที่เอาไว้ใช้ในการสลายการชุมนุม

แต่ก็มีนักวิชาการหลายคนเขาก็ออกมาให้ความเห็นนะว่า
กระสุนนี้คำว่ากระสุนยางไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้อันตราย

เพราะถ้าคุณใช้ผิดวิธีถ้าคุณเล็งจุดสำคัญ
ถ้าให้คุณยิงเข้าไปในฝูงชนหรือยิงใกล้เกินกว่าสิบห้าเมตร
ผลที่เกิดขึ้นก็คือคนที่ถูกยิงเนี่ย
อาจจะพิการถาวรเลยก็ได้
ส่วนใหญ่เข้าตาตาบอดเลยนะคะ

มีคนทำเหมือนกับเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาว่า
ที่โดนกระสุนยางเนี่ยผลออกมาเป็นยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่จะตาบอดรองลงมาคือพิการถาวร
แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุดแต่ก็มีก็คือเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นก็นี่คืออนุภาพของกระสุนยางนะคะ
ถ้าใช้ถูกวิธีตามที่เขาตั้งใจให้ใช้จริง
ก็คือไม่เล็งจุดสำคัญไม่ยิงใกล้เกินกว่าสิบห้าเมตร

ญาตให้ใช้มากน้อยแค่ไหนและในสถานการณ์ไหนบ้าง ค่ะ